ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
นอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านอยู่เลยนะคะ
จากนั้นมีคนร้ายเข้ามายิงถึงในบ้านแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนแม่อายุแปดสิบหกปีนอนอยู่ข้างบน
พี่ชายที่พิการก็นอนอยู่ข้างบนนะคะ
คือไม่ทราบเลยว่าน้องเสียชีวิตอยู่ข้างล่างนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุก็รีบเข้าไปเลยนะคะ
เป็นตำรวจสพนาดีปราจีนบุรีเข้าไปพร้อมแพทย์และกู้ภัยค่ะ
ไปพบศพนายวัญชัยนาราชอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองขณะนอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านพักนะคะ
ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะคะ
มีผู้ตายแม่อายุแปดสิบหกปีและพี่ชายที่พิการ
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เพราะว่าทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วนะคะดึกแล้วนะคะ
แต่ว่าพี่ชายที่พิการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่า

แต่กลางดึกได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
แต่ไม่เอกใจว่าน้องจะถูกยิง

หลังจากนั้นนะคะช่วงกลางดึกลุกไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
แต่เห็นภาพของน้องเนี่ยลักษณะเหมือนนอนดูโทรทัศน์อยู่
ไม่คิดว่านั่นคือการเสียชีวิตแล้วนะคะมารู้อีกที
ก็คือช่วงเช้าแล้วก็คือตำรวจมาเนี่ยนะคะ
ว่าน้องชายถูกลอบยิง
นายชานรงนาราชพี่ชายอีกคนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ให้ข้อมูลว่าน้องชายมีอาชีพดูแลสวนไผ่อยู่ข้างบ้าน
หาเลี้ยงพี่ชายที่พิการและหาเลี้ยงแม่ที่อายุแปดสิบหกปี
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นไปมีเรื่องกับใคร
มีเมียเป็นตัวเป็นตนก็คือลักษณะการใช้ชีวิตปกติเลย

แต่ก่อนหน้านี้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ
บอกว่ามีหญิงสาวที่เลิกกับสามีเก่าแล้ว

เลิกกับสามีเก่ามาติดพันธุ์
คุณชานรงค์สังเกตเห็นน้องชายของตัวเองเนี่ย
โทรศัพท์คุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ตลอดเวลา
แต่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่มาติดพันธุ์เนี่ยนะคะ
ไม่ได้เลิกกับสามีเก่าอย่างเด็ดขาด
ถามว่าทำไมคุณชานรงค์รู้
เพราะหญิงสาวคนนี้ที่มาติดพันธุ์น้องชายของตัวเองเนี่ย
ทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งในอุตสาหกรรมกบินบุรี
ซึ่งเป็นที่เดียวกับพันรยาของตัวเองก็เลยทำให้ทราบข้อมูลนี้นะคะ
คาดว่าสามีเก่ามาทราบว่าอดีตพันรยาของตัวเอง
ยังไม่ได้เลิกขาดกันเนี่ยกำลังคบหาผู้ชายคนใหม่ก็คือผู้ตาย
ช่วงก่อนเกิดเหตุหญิงสาวคนนี้โทรศัพท์มาหาพี่สะพ้ายของผู้ตาย
บ้านอยู่ติดกันด้วยนะบอกไปบอกผู้ตายหน่อยให้ระวังตัว
แต่ยังไม่ทันได้ไปบอกเลยนะคะ
นายวัญชัยถูกยิงเสียชีวิตก่อนแล้วนะคะฟังเสียงพี่ชายค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นสามีเก่าของหญิงสาวที่มาติดพันธุ์ผู้ตายนี่แหละนะคะ
ซึ่งตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีต่อไปค่ะ